ผู้ชายคนนี้เพิ่งกลับมาจากงานศพ

ที่มันวิ่งอยู่ไม่มีคนขี่นะ แบบนี้ครับ เฮ้ย โอ้โห คุณผู้ชมผมขนลุกเลยเนี่ย นี่นี่ มายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอขอดูอีกทีนะ ว้าย ไม่มีคนขี่นะฮะ
แล้วมอเตอร์ไซค์มันข้ามมาได้ยังไงเนี่ย ข้ามตัดไปเลยอะ
ผมกำลังนึกภาพสมมุติผมเลิกงานปั๊บกำลังขับรถกลับบ้าน
แล้วเจอแบบนี้ตัดหน้ามอเตอร์ไซค์นะนี่เหยียบเบรกแล้วนะ ใช่
แล้วมองไปมอเตอร์ไซค์ไม่มีคนขี่อีกมันวิ่งมาได้ยังไงเนี่ย ค่ะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบหกธันวาคม
จุดนี้คือบริเวณถนนเทพรัฐสมุทรปราการครับ
ไม่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรถคันนี้มันมาได้ยังไงเห็นตอนแรกผีหลอกแน่
แต่คนที่เขาเชื่อเรื่องผีสางเขาเชื่อเลยว่าผีหลอกแน่ ค่ะ
ล่าสุดครับเราไปตามหาความจริงในเรื่องนี้ปรากฏว่า
คนที่โพสต์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคืนนั้นเนี่ย
พ่อของแฟนเธอขับรถกลับมาจากงานศพอยู่ดีครับมอเตอร์ไซคันนี้สีดำเนี่ยนะฮะ
มันก็วิ่งตัดหน้ามาอย่างกระทันหัน แล้วที่มันวิ่งมาแบบนี้โดยที่ไม่ได้มีคนขี่
ไม่ใช่เพราะความลี้ลับอาถรรพ์หรือว่าผีวิญญาณคนขี่มอเตอร์ไซค์น่ะมี
ไปไหนอะคะ ร่วงตกอยู่ข้างทางเพราะเมาครับ อ้าว
ตัวคนน่ะร่วงตกแต่มอเตอร์ไซค์มันยังวิ่งต่อแล่นต่อได้ครับโชคดีมากว่าพ่อแฟนเธอขับมาไม่เร็ว
อย่างนั้นชนแน่ครับอ้าวเหตุการณ์นี้ปลอดภัย
กล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้ ส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวตามไปหาคำตอบกันครับเราลงพื้นที่ครับ
จุดนี้คือถนนเทพรัฐขาเข้าช่องทางคู่ขนานนี่กลางวันจะเป็นแบบนี้นะฮะ
กม ยี่สิบแปด มันจะเป็นบริเวณสะพานกลับรถ และเป็นทางลงเชื่อมต่อมายังถนนสายหลักพอดี
อันนี้ภาพมุมเดียวกันเดี๋ยวลองขึ้นคู่ขนานก็ได้ครับ
ในภาพมุมนี้เห็นไหมเหมือนกันกลางวันและกลางคืนครับ
กู้ภัยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูบางบ่อบอกว่า
กำลังเข้าเวรแล้วมีคนแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
เป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเมาเหล้าอย่างหนัก
คนขี่มอเตอร์ไซค์อายุ สามสิบห้า เป็นผู้ชายร่วงตกมอเตอร์ไซค์
อยู่บริเวณสะพานกลับรถส่วนมอเตอร์ไซค์มันวิ่งแล่นต่อมาได้ครับ
ยืนยันไม่ใช่สิ่งลี้ลับลองฟังพี่เขาครับ
เมาเป็นเหตุสังเกตได้ครับคนเจ็บคือคนนี้ครับอืม
และตอนที่ไปช่วยคืนนั้นเนี่ยจริงแล้วเขาถลอกแค่เล็กน้อย
ไม่ได้มีแผลหนักอะไรนะฮะถามว่าพี่ไปโรงพยาบาลไหม
เจ้าตัวไม่ยอมไปด้วยครับ ทั้งทั้งที่จุดหนึ่งเนี่ย ค่ะ
บริเวณช่วงแขนช่วงคอเขาเหมือนน่าเป็นห่วงนิดนึง
แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่ไปโอเคไม่ไปก็ไม่ไป

โอ้โหคุณพี่ทำเอาคนแถวนี้ขนหัวลุกกันหมดเลยนะ
เมาแล้วอย่าขับอย่าขี่อันตรายครับ